ตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่บุรีรำ
คนร้ายเนี่ยหลบหนีมาถึงกรุงเทพ
คดีลูกชายเนี่ยฆ่าพ่อแท้ของตัวเองนะครับ
ในตูบในตูบนี่เป็นชายวัยสี่สิบสองปี
ฆ่าพ่อของตัวเองวัยเจ็ดสิบกว่าปี
เอาศพเนี่ยฝังไว้หลังบ้านแล้วหนีมาที่กรุงเทพ
เมื่อวานจับได้สอนอทุ่งสองห้อง
ก็ส่งตัวไปที่ท้องที่เกิดเหตุนะครับ
สพบ้านใหม่ชัยพฤษที่จังหวัดบุรีลำ

โอ้โหมันหลายอย่างเหลือเกินครับทุกผู้ชมครับ

นาฬิกาวันนี้สพบ้านใหม่ชัยพฤษเนี่ยคุมตัวในตูบ ออกจากห้องคุมขัง
เพื่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี่ฮะนี่คือในตูบในวันนี้
นะครับท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ถูกคุมตัวไปทำแผน วันนี้
ก็ใส่หมวกกันน็อกไปนะฮะหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะครับเพื่อไป
ทำแผนที่บ้านจุดเกิดเหตุก็คือบ้านของเขานั่นแหละที่เขาอยู่
กับพ่อของเขาสองคนนะครับบ้านเลขที่ยี่สิบแปดหมู่สี่ตำบลแดงใหญ่อำเภอ
บ้านใหม่ชัยพฤษ บ้านของในตูบกับพ่อนะฮะ ก็มีชาวบ้านที่มา
การทำแผนกันอยู่พอสมควรนะฮะเพราะนี่เป็นคดีใหญ่ใน
พื้นที่ในหมู่บ้านนี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมา
ก่อนนี่ฮะช่วงที่คุมตัวมานะครับท่านผู้ชมครับ ชี้จุดทำแผนตาม
จุดต่างที่ในตูบเนี่ยรับสารภาพเอาไว้ เริ่มจากจุดแรกใน
ตูบเนี่ย บอกว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน วันนั้นหยิบนี่ฮะมีดตัดอ้อยนะ ซึ่ง
วางอยู่ที่แคร่ที่โถงหลังบ้านแล้วเดินมาที่เตียงนอนในบ้าน
ซึ่งพ่อเนี่ยนอนอยู่พ่อชื่อแปรนะฮะ ในแปรเนี่ยนอนอยู่ จากนั้นในตูบบอก
ว่าใช้มีดตัดอ้อยฟันใส่ที่หน้าของพ่อก่อนหนึ่งครั้งทีนี้พอ
ถูกฟันเข้าไปเนี่ยพ่อก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งด้วยความเจ็บ
นั่งในตูบบอกว่าใช้มีดตัดอ้อยเนี่ยฟันใส่เข้าไปที่หลัง
ของพ่ออีกหลายครั้งนับไม่ถ้วนจนพ่อเนี่ยล้มลงจากเตียงตก
ลงมาจากเตียงเลยนะฮะในตู่บอกว่าตอนนั้นก็เลยไปหยิบมุ้ง
เอามาซับเลือดพ่อแล้วก็เอามีดเนี่ยไปล้างคราบเลือดที่ห้อง
น้ำหลังบ้าน แล้วในตูบนี่ฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห คือพฤติกรรม
ที่เขารับสารภาพเอาไว้เนี่ย พอฟันพ่อไปหลายครั้ง แล้วเอามีด
ไปล้างในห้องน้ำเนี่ยได้ยินเสียงพ่อเนี่ยร้องเจ็บปวดขึ้น
มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าเขาย้อนกลับไปนะครับคือย้อนกลับไปใช้มีด
เนี่ยฟันพ่อซ้ำต่อฮะ เพื่อให้มั่นใจว่าพ่อเนี่ย เสียชีวิตจริงๆ ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ ทีนี้พอพ่อเสียชีวิตเสร็จเรียบร้อย ในตูบบอกว่าได้รื้อค้นเอา
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของพ่อบัตรคนจนนะครับ
บัตรคนจนของลุงเปย์ที่อยู่ในกระเป๋า
เพื่อเอาไปจำนำที่ร้านค้าในอำเภอพุทธไทยสงศ์
ห่างจากบ้านห้ากิโลเมตร
คือทีแรกเนี่ยข่าวคือบอกว่าลุงเปย์แกเอาบัตรคนจนของตัวแก
กับตัวของในตูบลูกชายเนี่ยไปจำนำ
ค่ะก็นึกว่าอันนี้เป็นมูลเหตุมูลเหตุจูงใจ

แต่ว่าในตู่บอกว่าความจริงแล้วผมนี่แหละ
พอฆ่าพ่อแล้วเนี่ยก็ลื้อค้นเอาบัตรคนจนของพ่อเนี่ย
จำนำที่ร้านในอำเภอพุทธไทยสงศ์ห่างจากบ้านห้ากิโลเมตร
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงคืนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะครับ
หลังจากนั้นคืนวันศุกร์ยี่สิบห้าคาบเกี่ยวยี่สิบหกมิถุนายน
ตูบเนี่ยทิ้งศพพ่อไว้ที่บ้านนะที่ห้องที่ฟันนะนะ
ในตูบเนี่ย มาเอาศพพ่อไปขุดหลุมฝังที่หลังบ้าน
โดยลากศพจากบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ยไปที่หลังบ้านแล้วขุดหลุม
เอาศพพ่อเนี่ยลงหลุมแล้วก็เอาดินเนี่ยกลบ
แล้วเอาทางมะพร้าวมาปิดเอาไว้ นี่ฮะลักษณะตรงที่ขุดหลุมนะครับ
ก่อนที่ชาวบ้านจะเห็นว่าลุงเปย์แกโอ้โหไม่ออกจากบ้านมาเลยสองวันสามวัน
แล้วก็เห็นหลุมแปลกเหมือนเพิ่งกลบใหม่แล้วก็มีทางมะพร้าววางอยู่
มันผิดสังเกตมากไงคะแล้วกลิ่นโชยด้วย แล้วเห็นรอยเลือดด้วยที่ลากออกมาจากที่ในบ้าน
ก็อย่างที่ในตูบเขาสารภาพเขาบอกว่าเขาเอามุ้งเนี่ยมาซับเลือดพ่อ
แล้วก็ลากศพพ่อมาที่หลังบ้านนี่ฮะ พอฝังเสร็จ
เช้ามืดยี่สิบหกมิถุนายน ในตูบก็เลยเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า
แล้วก็หลบหนีนะจุดหมายเนี่ยในตู่บอกว่าตั้งใจจะมาหางานทำในกรุงเทพ
โดยไปหานายประยงก่อนจ้างให้นายประยงเนี่ย ไปส่งขึ้นรถที่ท่ารถในตัวอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์
ซึ่งในช่วงเวลานั้นก็จะมีคนที่เห็น มีเพื่อนบ้านที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมออกไปแต่เช้ามืดท่าทางแปลก
มีคนที่เห็นเดินไปตามร้านค้าตามหมู่บ้านนะฮะ อย่างที่เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
คือระหว่างทำแผนเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราที่ตามไปทำข่าวนี้นะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าเอาละวันนี้ คือปิดหน้าปิดตา
หมวกกันน็อกเต็มใบแบบแน่นหนาเนี่ยนะฮะ แต่ตัวในตูบถ้าดูจากแววตาเข้าไปนะ
มองจากแววตาเข้าไปเนี่ยก็ดูเหมือนเขาจะเศร้าสลดเศร้าหมองลงหน่อย จากเมื่อวานนี้ที่คุมตัวที่ที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ
ในตูบเนี่ยสารภาพนะครับบอกว่าที่ลงมือฆ่าพ่ออันนี้เขาอ้างนะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกโกรธแค้นพ่อมานาน ในตูบบอกว่าลุงเปแกเนี่ยขัดขวางอุดมการณ์ทางการเมืองของเขา
เขาบอกเขาอยากเป็นสอสออยากเป็นสอสอพักประชาธิปัตย์ด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคเขานะฮะอันนี้ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะฮะ
แต่ตัวพ่อเนี่ยไม่สนับสนุนแล้วขัดขวางไม่ยอมให้เขาเนี่ยเป็นสสเล่นการเมือง พ่อเนี่ยกลัวว่าผมเนี่ยจะได้ดีกว่าพ่อ
ค่ะ โอ้โห ส่วนเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เอาไปจำนำ ในตูบยอมรับว่าเป็นคนเอาบัตรของพ่อไปจำนำจริง
เพราะว่าต้องการหาเงินเป็นค่าเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพหลังจากที่ฆ่าพ่อไปแล้ว เอาไปจำนำที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในอำเภอพุทธไทยสงฆ์ได้เงินมา สองพันห้าร้อย บาท
ครับ แล้วเขาร้องไห้ออกมาด้วยนะครับ

ผมไม่รู้จะพึ่งใครผมตัวคนเดียวผมแค้นใจก็เรื่องที่พ่อมานั่งคิดกับผมว่า
เวลาผมได้ดีแล้วพ่อมานั่งคิดกับผมว่า
พ่อต้องได้ดีก่อนลูกลูกจะได้ดีกว่าพ่อได้ยังไง

ผมจำเรื่องนี้เลยผมอยากฆ่าพ่อผมเรื่องนี้เลย

พ่อพรรคประชาธิปัตย์สนับสนุนผม อืม
พ่อผมถึงบอกว่ารอวันตายเหรอ

ไปคุยกับพ่อว่าผมจะเป็น
ผู้ช่วยสสพรรคประชาธิปัตย์ พ่อบอกว่ามึงไปตายซะ รอวันตาย รอวันตาย
เถอะเลยเหมือนกับว่าพ่อดูถูกเลยกดแค้นพ่อตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ทำไมถึงไม่ช่วยผมอ่าทำไมไม่ช่วยกลัวเราเป็นใหญ่ว่างั้นอะ
ทำไมต้องเอาบัตรของพ่อไปจำนำครับผม

สองพันห้า แล้วไปกรุงเทพมีเงินติดตัวอยู่เท่าไหร่ครับ

นี่ฮะ แต่ว่าลุงเปแกไม่มีสิทธิ์มาพูดมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเพียงคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาค่ะที่เป็นลูกชายนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะพอฟังคำพูดของในตูบเนี่ย
คุณผู้ชมถามเลยว่าเอ๊ะหนึ่งคือในตูบมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่า

ในตูบมีปัญหาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือเปล่า

ครับอืมเดี๋ยวตำรวจเขาคงจะมีวิธีในการตรวจสอบอะไรของเขาเพิ่มเติม
ใช่โดยเฉพาะเรื่องของอาการป่วยทางจิตทางประสาทเนี่ยเดี๋ยวตำรวจบอกค่ะ

ฟังที่ในตู่พูดออกมาเนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะพอนึกภาพตามออก
ว่าความคิดของเขากับสิ่งที่พ่อเขาตอบมาเนี่ย
บอกผมอยากจะเป็นสอสออยากจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

เขาก็เหมือนกับโกรธแค้นพ่อประมาณอย่างนี้นะฮะ

ท่านผู้ชมครับมีอีกจุดหนึ่งนะฮะนี่เป็นจุดที่บ้านนะครับ
ต้องไปชี้จุดทำแผนต่อก็คือร้านขายตัวรถทัวร์

ในตูบก็ไปซื้อตัวรถทัวร์เพื่อจะเข้ากรุงเทพ
นี่นะครับ จุดที่ซื้อตัวรถทัวร์แล้วเดินทางเข้ามากรุงเทพเนี่ย
สุดท้ายเมื่อวานนี้ ตำรวจไปเจอเดินอยู่แถวห้างแถวแจ้งวัฒนะ
ก็เลยคุมตัวมาที่สอนอทุ่งสองห้องนะครับ
แล้วส่งมาที่สพบ้านใหม่ชัยพฤษที่บุรีรำ
ทำแผนวันนี้มีชาวบ้านมาดูกันเยอะพอสมควรนะครับ
นี่เป็นคดีใหญ่นะเหตุการณ์สลดที่ชาวบ้านบอกไม่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่มาก่อนนี่ฮะ
ที่ชาวบงชาวบ้านเขามาดูกันนะครับ แต่เหตุการณ์ก็ผ่านไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะฮะ
ในการทำแผนไม่มีเหตุชุลมุนวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เอาไว้เป็นอย่างดี เราได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่ง
นี่ฮะที่มาดูการทำแผนเนี่ย หลายคนก็ วิพากษ์วิจารณ์กันถึงคดีที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ก็สบายใจอย่างหนึ่งที่ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
อยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วที่สำคัญก็คือ
ช่วยเอาตูบเนี่ยไปบำบัดรักษาให้หายดีด้วย
เพราะเกรงว่าหากวันไหนพ้นโทษออกมาเนี่ย
แล้วยังมีอาการลักษณะแบบนี้อยู่เนี่ย
จะมาก่อเหตุซ้ำกับคนในครอบครัว
หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่หรือเปล่า
คือใจหนึ่งเนี่ยคุณพี่ก็บอกว่าเขาก็สงสารนะนะ
ดูแล้วในตูบเนี่ยน่าจะสติไม่ค่อยดี แต่ความจริงแล้วเขาก็ไม่เคยมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านคนอื่นแต่ที่ ค่ะ
สงสารที่สุดก็คือลุงเปย์นั่นแหละเพราะในตูบเนี่ย ไปทำกับพ่ออยู่คนเดียวเลย
นะทำร้ายพ่ออยู่คนเดียวจนที่สุดแล้วเนี่ย

จนล่าสุดเนี่ยถึงขั้นเอามีดฟันลงมือ

ก่อนจะถูกจับส่วนประเด็นเรื่องอาการทางจิตประวัติทางจิต
เท่าที่สอบถามคือตำรวจบอกว่าเท่าที่คุยเนี่ยก็ดูคุยรู้เรื่องนะ
ก็ดูมีสามัญสำนึกนะรู้ผิดชอบชั่วดีไม่ใช่บุคคลวิกลจริตนะ
มีความบาดหมางกับพ่อมาก่อนเท่านั้นเองนะครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับ บัตรคนจนที่เอาไปจำนำ
แล้วก็จะไม่ให้เงินหรือไม่ให้ทองไม่ใช่
เป็นเรื่องการเก็บกฎที่เขาสะสมมาตั้งนานแล้วจากการคุย
จากการคุยเนี่ยเขามีสามัญสำนึกตลอดเวลานะครับ

แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นพ่อเขาดูถูกไว้เท่านั้นเอง
แต่จากการคุยจะคุยรู้เรื่องรู้สำนำสำนึก
รู้ว่าฆ่าพ่อรู้จักเอาเงินไปเอาบัตรไปจำนำ
รู้การหลบหนีก็ถือว่ามีสามัญสำนึกอยู่นะครับ
ไม่ไม่ได้วิกลจริตอะไร
ตำรวจยืนยันนะฮะสอบถามพูดคุยแล้ว

รู้ผิดชอบชั่วดีแต่ไม่พอใจพ่อ
ที่เหมือนกับคอยดูถูกเขาอะไรประมาณอย่างนี้

มันก็จะส่งผลต่อรูปคดีด้วย
แต่อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ไปพร้อมกัน
มันมีช่วงเวลาที่ในตูบเนี่ยนั่งอยู่ในรถ
คือในตูบถูกจับที่กรุงเทพใช่ไหมคะ

ก็นำตัวขึ้นรถเพื่อที่จะพาไปท้องที่ที่เกิดเหตุ
สพบ้านใหม่ชัยพฤษที่บุรีรำ
ช่วงจังหวะที่อยู่ในรถตามภาพนี้คุณผู้ชม
ในตูบเนี่ยนะยอมรับในลักษณะที่ว่า
ตั้งใจฆ่าพ่อค่ะ

แต่อ้างเหมือนเดิมอ้างเหมือนเดิมอ้างว่าแค้นพ่อมานาน
และพ่อไม่สนับสนุนความคิดเขา

ผมพูดไว้พี่ นั่งคิดว่าลูกจะได้ดีกว่าพ่อได้ไง เออ เรา ฆ่าพ่อด้วยใช้อาวุธอะไร มีดตัดอ้อยนะฟันที่ศีรษะเลยตอนนั้นพ่อนอนอยู่หรือว่า นอนอยู่นะ มีดตัดอ้อย นอนอยู่ นี่นะคะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ สีหน้า แววตา การตอบคำถาม ของผู้ต้องหาคนนี้
ในตูบคนนี้ คือเขาก็ตอบแบบนิ่ง สีหน้าเรียบเฉย
น้ำเสียงเรียบเฉยนะคะ นี่ค่ะแต่ก็ดูลักษณะอาการเหมือนกับมีความเครียดอยู่บ้าง
นับตั้งแต่ถูกตำรวจจับ แต่ตั้งแต่คลิปเนี้ย
ระหว่างทางเนี่ยไปจนถึงที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ตอนทำแผนประกอบคำรับ สารภาพเนี่ยเขา อ้างเหมือนเดิม ตำหนิ ได้ว่าเราเรื่อย ครับ
เขาอ้างว่าเขาแค้นพ่อแล้วเขารับสารภาพว่าเขาฆ่าพ่อ
เหมือนกับว่าตั้งใจจะฆ่าพ่อด้วยความโกรธแค้น
เขาอ้างแบบนี้นะคะ ที่สำคัญคือพูดเรื่องอยากเล่นการเมือง
พ่อดูถูกบอกว่าโอ้โหไม่ได้หรอกเป็นไม่ได้หรอกนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับช่วงที่ทำแผนวันนี้เนี่ยที่ในตูบเขาสารภาพเอาไว้เนี่ย
บอกอยากเป็นนักการเมืองแต่พ่อขัดขวางเกิดความแค้นแล้วฆ่าพ่อนี่นี่ฮะ
นี่คือกระดาษนะครับ มีข้อความในกระดาษที่เป็นลายมือของในตูบ
เขียนเอาไว้ในกระดาษเนี่ยเยอะแยะไปหมดวางไว้ที่เตียงนอนในบ้าน
ค่ะ วันนี้ตอนไปทำแผนเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ไปเห็นพอดีนี่ฮะเต็มเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
หลายแผ่นมาก คือเราเอามาดูเนี่ยพบว่าข้อความส่วนมากเนี่ย
จะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะครับ เขียนระบุอย่างเช่นบอก
การบริหารประเทศแบบพัก ซึ่งเป็นวิธีการบริหารประเทศของนักการเมือง
ต้องมีความรับผิดชอบต่อประเทศ ไม่ตั้งตัวเป็นใหญ่
หากถูกจับได้ว่ามีความผิดหัวหน้าพักต้องถูกไล่ออกจากตำแหน่ง
ให้คณะกรรมการจัดสรรหาคนขึ้นมาแทนโอ้โหนี่ฮะ
คือนี่นี่แค่แผ่นเดียวนะที่เขาเขียนนะเห็นไหมฮะ
เขียนตัวหนังสือนี่แบบโอ้โหละเอียดยิบเลยนะครับ
คือเหมือนกับบอกถึงวิธีการจะทำให้ประเทศชาติเนี่ยเกิดความสามัคคีเป็นปึกแผ่น
มีข้อความที่ในตูบเขียนใส่กระดาษหลายแผ่นนะ
บางแผ่นก็เขียนเรื่องการทุจริตของข้าราชการ
บางแผ่นเขียนเรื่องปัญหาแรงงานเถื่อนที่เข้ามาในไทยนะ
มีเขียนเรื่องปัญหาความรุนแรงเรื่องการคุกคามทางเพศก็มี
เขียนเรื่องปัญหาแรงงานประมงด้วยนะครับ นะ ค่ะ
มีอีกหลายเรื่องนะฮะที่ในตูบเนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะครับ
แสดงว่าเขาจะคลั่งไคร้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะ การเมือง อืม
ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเขาเขาอาจจะอ่านจะฟังหรือจะดูอะไรก็แล้วแต่
แต่เขาจะมาเขียนเอาไว้ โอ้โหแล้วเขียนเยอะนะคะเขียนไว้เยอะเลยอะ
อยู่บนบนเตียงนอนในห้องของเขานะฮะ
ก็เขาบอกเขาบอกพ่อว่าเขาอยากจะเป็นสอสอเป็นผู้ช่วยสอสอ
แล้วเขาก็เขียนประเด็นการเมืองเต็มเลยอะ แล้วพ่อเขาบอกว่าเขาเขาอ้างนะ
เขาบอกลุงเปย์ก็บอกว่าโอ๊ยเป็นไม่ได้หรอกอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เขาก็เลยบทเหมือนกับเก็บกฎเก็บกฎเก็บกฎ
สุดท้ายเนี่ยไปฆ่าพ่อแต่มันไม่ใช่ทางออกเลยนะฮะ
อย่างนี้ไม่ได้ทำให้คุณได้เป็นสอสอเป็นนักการเมืองนะฮะอย่างนี้
แต่ทีนี้ค่ะมูลเหตุจูงใจนะคะอย่างที่ในตูบรับสารภาพกับตำรวจ
และตำรวจก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเมื่อสักครู่นี้คือประเด็นที่ในตูบก่อเหตุเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการเอาไปจำนำ
แต่มันคือเรื่องของความคับแค้นใจโกรธแค้นพ่อแล้วก็ตั้งใจที่จะฆ่าพ่อ
แต่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยมันก็ต้องขยายผลต่อคุณผู้ชมค่ะ
เพราะในตูบผู้ต้องหาให้ข้อมูลบอกว่าหลังก่อเหตุเสร็จ
ก็เอาบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปจำนำที่ร้านร้านหนึ่งใช่ไหมคะ
แล้วก็ได้เงินมา สองพันห้าร้อย บาท
แล้วคนที่พาในตูบเอาบัตรคนจนไปจำนำคือคนนี้
คนนี้ค่ะครับนายประโยงเบลอไทยสงฆ์ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยเลย นายประยงบอกว่า ผมไม่รู้หรอกนะ
ว่าในตูบเนี่ยจะเอาบัตรคนจนไปจำนำที่ร้านไหน
ผมแค่ขับรถไปให้แล้วผมไม่รู้ว่าในตู่ไปก่อเหตุฆ่าพ่อ
ครับนายประยงบอกแบบนี้นะคะบอกว่าคือผมเนี่ยนะ
พาในตูบเอาบัตรคนจนไปจำนำจริงแต่ไม่รู้มาก่อนว่าในตูบไปก่อเหตุอะไร
ในตูบไม่ได้บอกอะไรเลยจ้างเขาสองร้อยเขาก็อยากได้เงินสองร้อย
เขาก็พาไป ทีมข่าวเราเลยถามแล้วพาไปไหนอะ
พาไปร้านไหนอะเพราะว่าร้านที่รับจำนำมีความผิดด้วยนะ
นายประยงบอกว่าจำไม่ได้ว่าร้านไหน จำไม่ได้ จำไม่ได้นะ
เพราะว่าตอนที่ขับรถไปให้ในตูบเนี่ยนะ ในตูบบอกว่าอ้าวจอดจอดจอดจอด ครับ
นายประยงจอด แล้วในตูบบอกนายประยงว่ารอในรถอืม
เดี๋ยวไปหาร้านรับจำนำเอง นายประยงบอกว่าผมก็รอในรถ
รถคันนี้ค่ะผมนั่งรอในรถคันนี้
แล้วในตูบก็เดินไปหาร้านจำนำบัตรคนจน
พอได้เงินปุ๊บก็พากันกลับนี่นะคะนายประยงอ้างแบบนี้นะ
แล้วนายประยงบอกว่าเช้าวันต่อมาในตูบจ้างเขาอีก
เหมือนทำงานดี จ้างอีกจ้างอีกรอบคราวเนี้ย ครับ
ให้ไปส่งที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นี่นะคะแล้วก็หลบหนีไป
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่รู้จริงว่าในตู่ไปก่อเหตุอะไรมา
ในตูบจ้างให้ขับรถไปส่งไปไหนเขาก็แค่รับจ้าง

ไปแต่ไม่ได้เข้าไป จอดรถอยู่ตรงนี้
นั่งรถติดซาเล้งรอเขาอย่างนี้ เขาก็ เอาบัตรนี่แหละไปแต่เรา
แต่เราก็ไม่รู้กับเขาว่าเขาไปตรงไหน ครับ เออ
เขาก็ได้แล้วเขาก็ออกมาเขาก็ไปแป๊บเดียวเขาก็ออกมาแล้ว
ถือเงินมาด้วยไหมครับ เงิน
เขาก็ใส่กระเป๋าแหละ เพราะว่าเขาจะยึด
ไว้ เขาบอกตาสั้นๆอย่างนี้ แล้ววันนั้นเขาได้จ้างตา เขาได้ให้ค่ารถตาไหม เขาก็ให้เก่า
ไปยังไงเขาก็ให้เขาให้เรื่อย เขาให้เท่าไหร่

อ่าแต่เมื่อวานพาณิชย์จังหวัดก็ลงพื้นที่ไปนะฮะ ใช่ค่ะ
บัตรคนจนนี่จำนำไม่ได้นะคะเอาไปแลกเป็นเงินสดก็ไม่ได้นะคะ
ต้องไปซื้อของเท่านั้น เมื่อวานก็ยึดคงยึดเครื่องไปแล้ว ใช่
ทางร้านบอกเขาก็ไม่ได้รับจำนำหรอกค่ะแต่บางครั้งก็มีมาก็
ให้รูดซื้อสินค้าแล้วก็ให้เงินส่วนต่างอะไรไปบ้างก็มี
คิดเปอร์ทรงเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับถ้าไปดูข้อมูลเนี่ย
เราไปหาข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ของตัวในตูบผู้ต้องหา
แล้วก็ลุงเปที่แกเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ พบว่าคือในตูบเนี่ยเขาอ้างว่า
เอาบัตรไปจำนำที่ร้านของเจ๊คนหนึ่งในอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะ
ความเคลื่อนไหวเนี่ยพบว่าบัตรของทั้งสองคนที่ไปรูดซื้อสินค้า
ตามสวัสดิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ครั้งล่าสุดถ้าบัตรของในตูบนะฮะ
ใช้สิทธิ์คือหนึ่งมิถุนายนรูดซื้อของไปสามร้อยบาท
ก็ตรงกับข้อมูลของเจ้าของร้านที่เปิดเผยกับพาณิชย์จังหวัดเมื่อวานนี้ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คือวันที่ยี่สิบแปดพฤษภากับยี่สิบเอ็ดพฤษภา
รูดซื้อของตามโครงการเราชนะ ครั้งละ หนึ่งพัน บาท
รวมถึงทุกวันที่หนึ่งของต้นเดือนก็จะรูดซื้อของครั้งละสามร้อยบาท
อันนี้ของในตูบนะครับ ส่วนบัตรของลุงเปพ่อของในตูบ
ใช้รูดซื้อสินค้าร้านเดียวกับในตูบนี่แหละ
ล่าสุดคือสองมิถุนายนนะใช้ไปสามร้อยบาทแล้วก็ใช้สิทธิ์เราชนะด้วย
แล้วก็มียี่สิบเอ็ดกับยี่สิบแปดพฤษภาคมนี่ใช้ครั้งละ หนึ่งพัน บาท
ข้อมูลทั้งหมดแสดงให้เห็นว่าบัตรคนจนของทั้งลุงเปย์แล้วก็ในตูบ
ก่อนหน้านี้ก็มาใช้ที่ร้านนี้นี่แหละเป็นประจำเป็นร้านค้าใกล้บ้านนะเป็นร้านที่พาณิชย์จังหวัดลงพื้นที่ไปตรวจสอบเมื่อวานนี้
ทางร้านยอมรับว่าสองพ่อลูกมารูดซื้อสินค้าที่นี่ แต่เขาไม่ใช่ร้านที่ในตูบเนี่ยเอาบัตรมาจำนำ
นายประยงคนที่พาในตูบเอาบัตรไปจำนำเนี่ยก็บอกว่าในตูบเนี่ยที่ให้พาไปเนี่ยไม่ใช่ร้านเมื่อวานนะคนละร้าน
แต่เขาก็จำชื่อร้านจำร้านไม่ได้เหมือนกันนั่งรอในรถอะไรประมาณอย่างนี้นะ ฮะ นี่ฮะ คือ ผู้ที่เอาบัตรคนจนไปจำนำเนี่ย ค่ะ
เขาก็จะประมาณว่าคือแต่ละเดือนเนี่ยจะจะได้ประมาณสามร้อยบาท ประมาณสามร้อยห้าร้อยอะไรประมาณอย่างเนี้ยนะฮะ
คือทางร้านเนี่ยพอเอามาจำนำจะให้เงินไปนะแล้วแต่จะให้เท่าไหร่แล้วร้านก็จะเอาบัตรเอาไว้ จะเจ็ดเดือนหรือว่าจะกี่เดือนก็แล้วแต่แล้วถึงจะให้คืน
ระหว่างทางเนี่ยทางร้านเขาจะรูดสินค้ารูดสินค้า แทนคนที่เป็นเจ้าของบัตรที่เอาเงินสดไปแล้วแต่ส่วนต่างเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณอย่างนี้นะฮะ ค่ะ
แต่ไม่สามารถทำได้นะคะ ต้องย้ำ กันก่อนนะคะมันผิดหลักเกณฑ์ผิดเงื่อนไขนะคะ ถ้าทำเนี่ยก็จะมีความผิดก็จะโดนยึดไอ้เครื่องรูดแล้วก็โดนแบบตัดสิทธิ์ของร้านคุณเลยอะไม่ให้เข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐเลยนะคะ ทำไม่ได้ครับครับ ครับ
ทีนี้ค่ะในตู่ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยค่ะเขามีพี่สาวนะทีมข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวเขาด้วยนะคะนางชนทิชา
นางชนทิชาบอกว่าหลังจับในตูบได้เนี่ยนะก็พยายามถามน้องชาย ว่าทำไมถึงฆ่าพ่อ เขาก็อ้างแบบเดิมอะว่าเก็บกดโดนพ่อดุโดนพ่อด่า
แต่พี่สาวบอกแบบนี้คุณผู้ชมพี่สาวบอกว่าน้องชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทนะ ไม่ได้เป็นปกตินะเขาป่วยนะพี่สาวบอกนะคะ คือเหมือนกับว่า ได้มีการตามตัวน้องชายเนี่ยนะคือน้องชายเนี่ยหนีไปกรุงเทพใช่ไหมคะก็ขึ้นรถทัวเหรอฮะ ร์จากบ้านใหม่ชัยพจน์ไปลงหน้าศูนย์การค้าย่านรังสิตในตอนเย็นพักตลาดรังสิตคืนหนึ่งคืนแท็กซี่
ศูนย์การค้าย่านแจ้งวัฒนะตำรวจก็ไปจับได้พื้นที่สนทุ่งสองห้องพี่สาวเขาเล่าให้ฟังเนี่ยน้องชายเขาหนีแบบเนี้ยตามเส้นทางแบบนี้นะคะ พี่สาวบอกว่าคือก่อนที่เธอจะออกจากบ้านไปทำงานที่ภาคใต้ไม่ถึงเดือนเธอเคยเตือนพ่อนะคะเตือนพ่อหลายครั้งมากว่าระวังหน่อยนะระวังน้องชายนะเดี๋ยวเขาจะเข้ามาทำร้ายนะ น้องชายเป็นคนสติไม่ดีเธอก็พยายามจะย้ำให้ทีม

แล้วก็พ่อก็เลยบ่นให้บอกอย่าไปพูด
คือปล่อยให้ไปตามกฎหมาย
ใช่ค่ะปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมาย
เพราะเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาเกิดเขาไปทำอันตรายคนอื่น
เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็สงสารน้องเหมือนกัน
ก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ก็สงสารพ่อแล้วก็สงสารน้องด้วย อ่า
เป็นว่าวันนี้ทำแผนเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เหลือก็เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบกันเพิ่มเติมต่อไป
มีอาการไม่มีอาการอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ตามหลักคดีทั่วไปต่อให้มีอาการคุณก็ไปรักษา
รักษาเสร็จก็มารับโทษตามกฎหมายต่อ

ศพของพ่อของในตูบชาปนกิจไปเรียบร้อย
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนค่ำหลังจากที่ทางครอบครัวได้รับศพมานะครับ
ขณะเดียวกันเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยลูกเขยของลุงเปย์
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยผมต้องนอนเฝ้าที่บ้าน นี่ฮะบ้านหลังเนี้ยครับ
เพราะว่าปกติลุงเปย์ก็อยู่กับในตูบสองคนนะเมื่อวานนี้ในตูบถูกจับ
เปย์ก็เผาไปแล้วผมเป็นลูกเขยผมก็เลยมานอนเฝ้าบ้านให้นะครับ
ก็มีญาติญาติคนอื่นด้วยนะคือตอนที่กำลังคุยคุยกันอยู่เนี่ย
พี่สมพรเนี่ยที่เป็นลุงเขยของลุงเปย์เนี่ยแกบอกว่าอยู่อยู่เนี่ยมีพัดลมตัวหนึ่งวางอยู่ในบ้านนะ
นี่แกพาเข้าไปดูด้วยนะฮะพัดลมตัวนี้นั่งคุยกันอยู่นะในหมู่ญาติญาติเนี่ยเมื่อคืนนี้
อยู่ดีใบพัดมันหมุนเอง ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยนะ ไม่ได้เสียบปลั๊กด้วย
ก็เลยเชื่อว่าต้องเป็นวิญญาณของลุงเปย์เนี่ยแกกลับมาที่บ้านแน่
อาจจะกลัวว่าญาติเนี่ยจะได้กลิ่นซากศพของตัวเองหรือเปล่าก็เลยมาทำให้แบบใบพัดพัดลมเนี่ยมันหมุน
ยืนยันว่าไม่ได้เสียบปลั๊กนี่ฮะแต่ตามหลักวิทยาศาสตร์อาจจะเป็นลมก็ได้ใช่ไหม
อาจจะลมแรงหรือเปล่า หรือมันจะแรงพอจะหมุนใบพัดพัดลมแบบนี้ได้เลยไหม
เอาเป็นว่าเนี่ยลูกเขยเขาบอกเนี่ยมันมีเรื่องแปลกแบบนี้นะครับ แล้วเย็นเมื่อวานนี้
ตอนที่รอศพอยู่นะก่อนที่ศพจะส่งมาถึงเนี่ย นายสมพรบอกว่า เห็น คนเนี่ย ลักษณะคล้ายๆกับรูปร่างเหมือนกับ พ่อตาเขาเลยอะ
เหมือนกับลุงเปย์เลยอะ กำลังยืนสารแหหาปลาอยู่ที่หน้าบ้าน
คือเขาบอกพอเขาเห็นไปเนี่ยทีแรกคิดว่าคนไหนเอ๊ะชาวโม่งชาวบ้านที่ไหนมองไปรูปร่างมันเหมือนกับพ่อเลยอะ
เขาบอกเขาตกใจขนลุกเลยนะฮะ
กับเมื่อวานนี่แหละก้อนศพสิมาจากขอนแก่น ครับ เห็นเห็นอะไรยังไง แห่อยู่นี่ก็บ่มีเนาะ เนี่ยเบื้องนี้รถแห่ ครับ
สารยบหันนะจะมาขึ้นหนีกัน ลูกพี่ว่า
สรุปแล้วเมื่อคืนไม่ได้เปิดพัดลม แต่พัดลมเปิด ไม่ได้เปิด
เมื่อคืนนี่ จริงเหรอฮะ อะ
อ่าขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
ยืนยันจริง ก็ไม่ได้จะโยงไปเรื่องลี้ลับอาถรรพ์อะไรนะคุณผู้ชมนะ

คุณผู้ชมก็บอกว่าก็พัดลมพัดเองก็ดีเหมือนกันนะ
ไม่ต้องเสียปลั๊กไม่เปลืองไฟไง
เอาอย่างนั้นนะแต่คดีนี้เนี่ย

จริงค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่มันโหดเยี่ยมจริง